เขาเปลี่ยนไม้มะขามให้มาเป็นเงินบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดานะคะ
เปลี่ยนเป็นเงินยังไงตามไปดูกันค่ะ
นี่คุณน่ารักไหม ปังไหมปังแค่ไหนดูเลยนี่คืองาน handmade นะคะ อ่า
แฮนดเม็ดทั้งหมดเลยมันคือผลิตภัณฑ์จากไม้มะขามอะค่ะ
มีทั้งพวงกุญแจป้ายร้านป้ายชื่อสารพัดเลย
แล้วสวยน่ารักทั้งนั้นเลยเป็นของกระจุกกระจิ๊กอะนะ
วันนี้ก็พากันมาที่นี่เลยตำบลภาวะอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ไปพูดคุยกับผู้ที่เริ่มทำผลิตภัณฑ์จากไม้มะขามเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณออนวรางพงพระเกตนะคะ
คุณออนวรางเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนหน้านี้อาชีพหลักของครอบครัวเขาก็คือกรีดยางนะ
อาชีพหลักเลยนะต่อมาเนี่ยนะคะคือเขาก็มองหาช่องทางที่จะเพิ่มรายได้
บวกกับว่าเออหันไปเห็นไม้มะขามที่มันเป็นของใกล้ตัวเนาะมันเห็นได้เยอะนะคะ
เขาก็เลยปิ๊งไอเดียในการทำผลิตภัณฑ์จากไม้มะขามออกมา
เริ่มต้นด้วยการทำจากเครื่องมือเพียงสองชิ้นก็คือเลื่อยโขงกับกระดาษทรายอะคุณ อืม
ไปจนถึงขั้นที่มีการพาครอบครัวเดินทางไปออกบูธตามร้านตามสถานที่ต่างเลยคุณ
ก็เลยทำให้มีลูกค้าสั่งทำผลิตภัณฑ์เข้ามาเยอะแยะมาก
แล้วสามารถสร้างรายได้ให้เขาเดือนหนึ่งเป็นหลักหมื่นนะคะคุณ
เดือนหนึ่งเป็นหลักหมื่นบาทอยู่นะคะคือจริงต้องบอกอย่างนี้ว่ามันคือการต่อยอดแหละ
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับของที่เราเห็นในชุมชนอยู่แล้ว
แล้วอยากได้บ้างคุณคิดว่าจะวาดหน้าผมลงไปได้ไหม

จริงว่ากลมแล้วแต้มสามจุดก็ได้แล้วนะคะ
ก็ได้เหมือนกันคล้ายสาระเป๋าเลยโอ้โห
ราคานะคะของผลิตภัณฑ์นะคะก็จะมีตั้งแต่ห้าบาทไปจนถึงแปดสิบบาท

ว้าหน้าใหญ่ แต่เขาไม่มีส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่นิยมกันก็คือ
จะเป็นแบบพวกโรงแรมที่พักต่างคุณนึกออกไหมรีสอร์ทอะไรอย่างนี้
รวมไปถึงหน่วยงานที่เขาอยากได้เป็นของที่ระลึก
แล้วก็สถาบันการศึกษานะคะ
คือต้องบอกว่าจริงนอกจากเขาเปิดขายแล้วเขาเปิดสอนนะ

เปิดสอนให้กับผู้ที่ต้องการมีอาชีพมีรายได้มาเรียนรู้นะคะ
เหมือนแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ

หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เราขึ้นให้แล้วนะคะ
จะสั่งออเดอร์ไปหรือสนใจอยากจะสร้างอาชีพ
คุณพี่เขาก็ให้คำแนะนำได้เปิดแบบเป็นแหล่งเรียนรู้กันได้เนอะ
ของที่มันแบบหายากมีหนึ่งเดียวทำเอง
แล้วเป็นงานแบบแฮนด์เมดหมด น่าภูมิใจ มันมีคุณค่าทางใจ